บัติการทวงคืนผืนป่านะครับกรมป่าไม้มีการสนที่กำลังกันกับทหารตำรวจกว่าสามร้อยนายนะครับ
ปูพรมเข้าไปบุกยึดคืนผืนป่ากว่าหนึ่งหมื่นไร่มีการบุกรุกเป็นผืนป่าใหม่นะครับ
ที่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติขุนน้ำสาฝั่งขวาจังหวัดน่านครับ
หลังจากพบว่ามีการขยายพื้นที่เข้าไปกลางผืนป่าซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้กับคุณสรอัตมรวิรังศรีอรุณครับ
เฮลิคอปเตอร์ของสำนักการบินอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและ
สิ่งแวดล้อม พาทีมข่าวและผู้อำนวยการ
สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้
ขึ้นบินสำรวจสภาพความเสียหายบริเวณพื้นที่บ้านบ่อหอย
หลังพบว่ามีพื้นที่ถูกบุกรุกกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ครับ
จากการบินสำรวจเพื่อหาพิกัดเข้าปฏิบัติการภาคพื้นดินพบว่า
มีพื้นที่เขาหัวโล้นที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าสมบูรณ์หลายร้อยจุด
ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าขุนน้ำสาของขวา

ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้พบว่า
มีชาวบ้านและกลุ่มนายทุนจากนอกพื้นที่เข้ามาบุกรุก
และขยายพื้นที่เพิ่มเติมหลังปี สองพันห้าร้อย
หรือหลังจากคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหก

และแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น
เมื่อได้พิกัดที่ชัดเจน เจ้าหน้าที่จึงแบ่งกำลังออกเป็น ห้า ชุด

พื้นที่โดยรอบแนวเขตป่าพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่
ทีมข่าวได้ติดตามเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบแปลงปลูกขิง

แต่เนื่องจากเส้นทางมีความลาดชันสูงและค่อนข้างแคบ
จึงใช้เวลาเดินทางนานกว่า สาม ชั่วโมง
เมื่อมาถึงจุดหมาย ภาพที่เห็นพบว่า
มีการบุกรุกปลูกขิงจำนวนสองแปลง พื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่
ขณะที่พื้นที่โดยรอบได้ถูกแผ้วถางเข้าไปในเขตป่าที่ยังสมบูรณ์
จนมีสภาพกลายเป็นเขาหัวโล้นอีกกว่า ห้าสิบ ไร่
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นเจ้าของเดียวกันและยังคงอยู่ในพื้นที่
เนื่องจากพบอุปกรณ์บางชิ้นผ่านการใช้งานมาไม่นาน
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ
ซึ่งจากการสังเกตก็พบว่ามีการลักลอบตัดและแปรรูปเมื่อคืนที่ผ่านมา

เนื่องจากพบเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่บินตรวจ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
โดยว่าจ้างชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาตัด
โดยให้ราคาต้นละ แปดพัน บาท
จากนั้นจะมีรถดัดแปลงของนายทุนเข้ามารับ

จากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย

ในการเข้าปฏิบัติการในพื้นที่อื่นต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน